เพราะว่าท่านเนี่ยประวิงเวลา
ช่วยเหลือพักรวมไทยสร้างชาติ

มาทิ้งอะไรล่ะทวนอะไรทิ้งทวนอะไร

ตลาดโบกมาเลย ถ้าลืม
คุณอย่าไปพูดถึงคนตรงนั้นผมไม่ชอบ

แล้วคือเล็กคือตอนแรกคุณผู้ชม
คือเขาเนี่ยเขาคือท่านนายกเนี่ย
ท่านหงุดหงิดตั้งแต่คำถามแรก

ว่าคอลโลมออนุมัติเนี่ยช่วงนี้ทิ้งทวนหรือเปล่า

นะฮะคุณโทนี่

นักข่าวไปถามว่าท่านไม่ยุบสภาเนี่ย

รอรวมไทยสร้างชาติเขาตั้งพักสาขาครบก่อนหรือเปล่า
โอ้โห ยังไม่สิ้นเสียงคำถามนะ ฮะ พับ ใหม่

โอ้โหท่านไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนคำถามของ

คุณทักษิณ เขา รู้ว่า พลเอกประยุทธ์ไม่พอใจแต่ ถ้าถามผมผมบ
เมื่อได้ยินชื่อของของเขา
เขาก็เลยมาทวิตข้อความบอกว่า นัก ปราศพูดไว้ว่าท่านไม่มีหลานแต่ว่าก็ไม่เป็น
คนที่มีอำนาจมากเท่าไหร่ก็เริ่มหันหลังให้กับความจริงมากเท่านั้น
ผมเพียงสะท้อนความจริงที่คนใกล้ตัวไม่กล้าพูดเพื่อให้ท่านได้รับรู้
อันนี้จากโทนี่ถึงพลเอกประยุทธ์ครับ ครับ